ดูความเคลื่อนไหวเอาไว้ก่อนในช่วงนี้ก็แล้วกัน

คือวันนี้ความชัดเจนเรื่องการผ่าชนะสูตรศพเป็นครั้งที่สองเนี่ยน่าจะชัดเจนมากขึ้น

คุณแม่ของคุณแตงโมไปกับทนายกฤษณะ

ไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ไปขอรับศพของคุณแตงโม
เพื่อจะส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ซึ่งสถานที่ที่จะดำเนินการผ่าชนะสูตรในรอบที่สองเนี่ย
จะอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
นี่คุณแม่พนิดานะครับท่านผู้ชมครับ
มากับทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวย

ว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ได้ไปฟัง คำอธิบายต่างจากทางตำรวจ

แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับ สื่อมวลชน

ใช่ค่ะคุณแม่บอกว่าหลายคนอาจจะเข้าใจคุณแม่ผิดเมื่อวานนี้

ดูเหมือนว่าคุณแม่จะไม่ติดใจอะไรแล้ว
ดูเหมือนจะสิ้นสงสัยแล้วแต่คุณแม่บอกไม่ใช่นะคะ

เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมาขอรับศพคุณตังโม
ไปผ่าชนะสูตรในรอบที่สองนะครับให้คลายข้อสงสัย
เพราะว่าสังคมเองก็ยังเคลือบแคลงอยู่นะฮะ

อย่างกลุ่มแฟนคลับผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบในผลงานคุณแตงโมเนี่ย
ก็ยังไปเรียกร้องทุกวันเพราะไม่เชื่อว่าจะเป็นอุบัติเหตุ
หรือถ้าเชื่อว่าเอาละอุบัติเหตุนั่นแหละไม่ใช่ฆาตกรรมหรอก

ใช่ค่ะเพราะว่าอะไรเกิดขึ้นบนเรือยังไม่ชัดเลย
ว่ามัน เกิดอะไร ขึ้นกันแน่ก่อนที่คุณ แตงโม ตกลง ไปในแม่น้ำเจ้าพระยา หรือแตงโมนะครับเพื่อ ส่งตรวจพิสูจน์ที่สถาบัน นิติเว
ทนายกิจสนะบอกว่าคุณแม่คุณแตงโมเนี่ย
สงสัยเกี่ยวกับบาดแผลที่พบบนร่างของคุณแตงโมอยู่แปดจุดด้วยกันนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ มีหน้าผากตาโหนกแก้มฟัน
รอยรัดที่คอรอยแดงที่หน้าอกรอยช้ำที่หลังแผลที่ขา รอยแผลข้อพับหลังขาขวา และการพบโคลนในปอด อันนี้ที่คุณแม่สงสัยนะฮะ ค่ะ
ส่วนทนายกิจสนะเนี่ยทนายความในคดีนี้ ติดใจอยู่อีกหนึ่งเรื่อง
คือร่องรอยคราบเลือดจากบาดแผลที่ศพของคุณแตงโม
เพราะฉะนั้นรวมแล้วแม่กับทนายแม่เก้าจุดด้วยกัน
ผ่าชนสูตรรอบสองเนี่ยต้องการคลายข้อสงสัยตรงนี้
วันพรุ่งนี้นะฮะ มีรายงานว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ปัจจุบันท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
จะมาดูรายงานชนะสูตรพลิกศพด้วย หรือว่าล่าสุดอาจจะยังรอวันไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีการนำโลงบรรจุร่างคุณแตงโมเนี่ยขึ้นรถ อขอดูภาพวันนี้เลยได้ไหมฮะ
นี่ครับ นำขึ้นรถ แล้วก็มุ่งออกจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ มีรถตำรวจกับทางป่อเต็กตึงเนี่ย
นำไป ค่ะ นี่ตอนที่ออกไปนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็ช่วงเย็นๆนะฮะสักประมาณชั่วโมงหนึ่งห้าโมงเย็นก็ไปถึงแล้ว
เดี๋ยวรายละเอียดต่างเนี่ยเราไปขยายอีกทีนึง
หลังสองทุ่มนะครับให้ท่านดูไว้ก่อนว่าวันนี้มีการเคลื่อนศพย้ายศพแล้ว
ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพราะว่าแพทย์นิติเวชต่าง
ของทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเนี่ย ท่านก็จะมาดำเนินการอยู่ที่นี่
ตรงนี้นะฮะ ทนายกฤษณะนะครับ
อันนี้ตอนที่เดินทางมาถึงนะครับส่วนนี้คือตอนเช้านะฮะ
ธนายกิจสนะไปที่สพเมืองนนทบุรีนะครับ
ไปติดต่อขอรับหนังสือเพื่อ นำไปส่งให้กับว่าที่
ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ตามขั้นตอน จากนั้นจะมีการตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาผ่าชนะสูตรศพเป็นครั้งที่สอง
ธนายกิจสนะบอกว่าได้ขอหนังสือเพื่อติดต่อรับศพคุณแตงโม
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม คาดว่าจะมี
การผ่าชนะสูตรครั้งที่สองในวันพระรหัสสบดีที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะฮะ

ถือว่าเร็วนะฮะช่วงเช้าเนี่ยจะประชุมกันก่อน
ทีมแพทย์ต่างเนี่ยจะประชุมกันก่อน
หลังจากนั้นจะมีการผ่าชนะสูตร

ทนายกฤษณะบอกว่าคุณแม่คุณแตงโมเนี่ย

อาจจะไปเข้าใจกันคลาดเคลื่อน

ซึ่งอันไหนที่ทางเขาตอบได้เขาตอบ
แต่อันไหนที่บอกว่าให้รอก่อนก็ก็รอ
จุดไหนที่มีข้อสงสัยมากที่สุด
เพราะการผ่ารอบสองไม่ได้ผ่าทั้งหมด
จะเป็นผ่าเฉพาะจุดที่สงสัย เป็นจุดไหนอ่าใช่ใช่ครับคือตอนนี้
ตอนนี้คุณคุณแม่สงสัยที่ขาด้วยนะครับ
แต่ว่าในส่วนของหัวก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่
แต่ว่าที่คุณแม่ตอบไปเนี่ยคือคุณแม่คุณแม่อยากจะลอง
ใจคุณแม่คืออยากรอคุณหมอพรทิพย์ก่อน
แต่ว่าด้วยที่คุณแม่อย่างน้อยก็เห็นแล้ว

แต่ว่าจริงๆแล้วคุณแม่ก็ส่งซิกทางพวกผมแล้วล่ะเก็บข้อ

กับคุณหมอพรทิพย์อีกที อันนี้คือความเคลื่อนไหว
เรื่องการส่งศพคุณแตงโมไปชนะสูตรในรอบที่สองนะฮะ
ใช่ค่ะและอย่างที่นักข่าวถามทนายกฤษณะคือถูกต้องเลยนะคะ
การผ่าชนะสูตรพลิกศพรอบสองไม่ได้หมายความว่าผ่าใหม่ทั้งหมด
จะมีการผ่าใหม่เฉพาะจุดที่สงสัยเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวค่อยขยายรายละเอียดกันอีกทีนึง